ดูคลิปคลิปหนึ่งคือคนที่เห็นแล้วเขาบอกว่าแหมดูแล้วสะเทือนใจนะคะ แต่บอกก่อนเลยว่าจิตสำนึกเนี่ยคือไม่ว่าเป็นเด็กไม่ว่าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยคือมันเกิดขึ้นได้เสมอนะคะเด็กผู้ชายคนหนึ่งค่ะน้องรู้สึกผิดมากรู้สึกผิดที่เป็นโควิดก็เลยไปกอดคุณพ่อบอกขอโทษนะพ่อที่ผมเป็นโควิดอะคุณผู้ชมดู อืม

ไปกอดน้ำตาแตกเลยเห็นไหมคะ คือจิตสำนึกเนี่ยไม่เกี่ยวกับอายุนะไม่เกี่ยวกับเพศด้วยนะเห็นไหมคะเด็กตัวแค่นี้ น่ารักนะรู้สึกผิดที่ตัวเองเนี่ยมาเป็นโควิดเห็นไหมพ่อผมขอโทษที่ผมเป็นโควิดค่ะแล้วคลิปนี้ใครเอามา น้องน่ารักนะ
ชายเสื้อแดงเนี่ยชื่อว่าน้องฟาโรนะฮะ
หลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปแน่นอนว่า
คนมาให้กำลังใจทั้งคุณพ่อแล้วก็น้องฟาโรนะคะ
น้องเองก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งไปให้น้องนะ

อีกคลิปหนึ่งน้องกำลังกินข้าวเหนียวไก่ปิ้งนะคะนี่
ฟาโรขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ

ก็เลยอัดคลิปมาขอบคุณแบบนี้
ส่วนอีกคลิปหนึ่งน้องฟาโรเนี่ยเขามีน้องสาว

ระบุบอกว่ามีสมาชิกใหม่ทางโรงพยาบาล
ปรากฏว่าน้องคลีโอน้องสาวของฟาโรเนี่ย
ผลเป็นบวกด้วยนะคะอยากให้ดูบรรยากาศคลิปนี้ค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้มีสมาชิกใหม่แล้วครับ

ครับ อืม

ส่วนคุณพ่อตอนนี้ตรวจไปแล้วไม่พบเชื้อ

แต่พ่อกลายเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเห็นไหม
ตอนไปกอดน้องเสียงสูงมากเลย

ให้กำลังใจทั้งครอบครัวนะคะ